ที่อำนาจเจริญเลยค่ะพาไปถ้ำเหมือนกันถ้ำที่นี่คือถ้ำสิรินาคา
สวยงามไม่แพ้กันค่ะ ถ้ำสิรินาคาอยู่ที่วัดอำนาจ
จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เล่าให้ฟังก่อนถ้ำนี้อาจจะไม่สมบุกสมบัน
ไม่ต้องผจญภัยแบบเมื่อสักครู่นี้ แบบสบายคุณชนะไปได้
อย่างนี้ไปได้ทำใหญ่โล่งอย่างนี้สบาย
สบายเลยค่ะแล้วก็สวยงามคือถ้ำนี้มันเป็นถ้ำที่สร้างขึ้นมานะคะ
แต่ถ้ำที่น้องพาใบตองพาไปเนี่ยเป็นถ้ำธรรมชาติเนาะ
ก็จะมีความแตกต่างกันแต่ก็มาจากต้นกำเนิดเดียวกัน
ก็คือความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคถ้ำแห่งนี้ถูกสร้างจากการนิมิต
หรือการฝันของเจ้าอาวาสนั่นก็คือพระครูสิริศิลวัฒน์ค่ะ
ท่านนิมิตว่าตัวท่านเองเนี่ยได้ลงไปเมืองบาดาน
แล้วไปพบกับเท้าผู้ชงนาคาถึงสองครั้ง อืม
ผู้ชงนาคาเนี่ยต้องการที่จะขึ้นมาบนโลกมนุษย์
เพื่อที่จะให้โชคให้ลาบแก่มนุษย์นะคะท่านก็เลยปั้นรูปพญานาคขึ้นมาภายในถ้ำเนี้ย
แล้วก็ตั้งชื่อว่าภุชงค์พญานาค นอกจากทำรูปปั้นพญานาคแล้วเนี่ย
ก็ยังจำลองภายในถ้ำให้มีหินงอกหินย้อยด้วยให้ดูเหมือนถ้ำที่สุดนะคะ
แล้วก็มีจุดกราบไหว้บูชาพญานาคตลอดเส้นทางใครที่ได้ไปกราบไหว้เนี่ย
ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีทางเดินรอบถ้ำ ครับ
ไปจรดบริเวณหน้าถ้ำซึ่งเป็นลานกว้างด้วยมองดูแล้วโอ้สวยสดงดงามนะคะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมทางวัดยังมีพระเจ้าใหญ่ลือชัย
หรือพระฤทธิ์ลือชัยประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ค่ะนี่พญานาคองค์ใหญ่ที่ปั้นเอาไว้ในถ้ำ
สวยงามนะ ไปถ่ายรูปมุมนี้ได้เลยนะคะ ดูเข้มขังด้วยนะ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปพระเจ้าใหญ่ลือชัยนั้นประดิษฐานอยู่ในโบสถ์
ครับ ค่ะให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ
เขาว่ากันว่าใครมากราบไหว้ขอโชคขอลาบขอพรแล้วจะประสบความสำเร็จ
โดยเฉพาะเรื่องของการได้รับชัยชนะจากศัตรูหมู่มาร
หรืออาจจะเป็นการขอเรื่องการงานให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ
ลองดูเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนอยากได้ความเป็นสิริมงคลไปกราบไหว้บูชากัน
ไม่ได้ไปไม่เป็นไร ยกมือกราบไหว้สาธุอยู่หน้าจอกับตาลอนข่าวของเราก็ได้